ติดตามความคืบหน้าคดีร่างทรงฤษีตาไฟกันนะฮะ
ก็กรณีที่ผู้ปกครองของเยาวชนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปี
พาลูกสาวเข้าแจ้งความที่สพเมืองศรีสเกตนะครับ
หลังจากถูกนายสุรสิทธิ์พลศักดิ

ซึ่งเป็นคนพิการแขนขาลีบนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
กระทั่งนายสุรสิทธิ์ได้เข้ามอบตัวตามที่เสนอข่าวไป
แต่นายสุศิษย์ก็ยังคงปฏิเสธข้อกล่าวหานะ
โดยบอกว่าไม่ได้เป็นคนข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบเจ็ดปีนะครับ
แต่เด็กหญิงขึ้นหรือว่าข่มขืนเขาเอง
ใช่ค่ะก็เนี่ยตอนมีการนำตัวเข้ามา

ก็ต้องแบกต้องอุ้มกันมาเป็นภาพเก่าที่คุณผู้ชมเคยเห็นเนี่ยนะคะ
ที่ส่งไปตรวจที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานสามจังหวัดนครราชศรีมา

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกดก็เปิดเผยว่า
ผลออกมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายน
โดยพบคราบอสุจิในช่องคลอดของเยาวชนหญิง

ก่อนหน้านี้แพทย์โรงพยาบาลภูสิงศ์ได้แจ้งผลการตรวจร่างกาย

แล้วก็พบว่ามีร่องรอยการถูกร่วมเพศอย่างชัดเจนนะครับ
ขณะนี้พนักงานสอบสวนก็อยู่ระหว่างรอการตรวจสอบ
ประวัติอาทยากรรมของนายสุรสิทธิ์
โดยให้พนักงานสอบสวนเร่งรัดไปแล้ว
และได้รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมจากผู้เสียหายบรายอื่น

โดยพนักงานสอบสวนจะได้นำสำนวนส่งให้กับพนักงานอายการ
อกจากนี้เตรียมให้พนักงานสอบสวน
เรียกผู้เสียหายมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คือตรงนี้มันมันชัดเจนนะมันพบพบที่ช่องคลอดนะครับ แล้วตอนนี้เราได้มีการดำเนินการ อะไรเพิ่มเติมไหมครับหลังจากพบ

เรื่องข่มขืนกระทำชำเลา โดย ขู่เข็นนะครับ
โดยประการใดๆให้ผู้อื่นไม่สามารถขัดขืนนะครับ
แล้วก็ มีข้อหาพรากผู้เยาว์นะครับ
กรณีนี้เป็นอายุกว่า สิบห้า ปี แต่ไม่เกิน สิบแปด ปี
ไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครอง นะเพื่อการอนาจารครับ
ซึ่งนายสุรสิทธิ์นะครับก็จะครบกำหนดฝากขังผลัดที่สอง
ครบไปแล้วเมื่อวานนี้นะแต่เนื่องจากเป็นวันอาทิตย์ครับ
นายสุรสิทธิ์จึงได้ไปยื่นขอประกันตัวที่ศาลจังหวัดศรีสเกต
ตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ซึ่งศาลจังหวัดศรีสะเกดก็อนุญาตนะครับให้ประกันตัวผลัดที่สามแล้ว
จากนั้นทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เดินทางไปที่บ้านของนายสุรสิทธิ์
ในตำบลละทายอำเภอกันธราบรม
พบว่ามีนางวนิดาพลศักดิ์แม่ของนายสุรสิทธิ์และก็นายสุรสิทธิ์อยู่บ้านนะ
แต่ว่าแม่ของนายสุรสิทธิ์ไม่อนุญาตให้ทีมข่าวเข้าไปภายในบ้าน
และไม่พร้อมตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของผลตรวจ ดี เอ็น เอ ครับ
ส่วนนายสุรสิทธิ์หรือว่าปู่ฤษีตาไฟเนี่ยนะฮะ
ก็หันหน้ามายิ้มให้แต่ไม่ได้พูดอะไร
ที่ผู้เป็นแม่จะบอกให้ทีมข่าวออกไปจากพื้นที่
พร้อมนำตัวนายสุรสิทธิ์เข้าไปภายในบ้านพักนะครับ
ส่วนทางฝากฝั่งของทางเยาวชนวัย สิบเจ็ด ปีค่ะ
เราก็ได้ไปพูดคุยกับคุณแม่ของน้องเนี่ยนะคะ
แม่เขาก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้ทั้งตัวคุณแม่ลูกสาวแล้วก็สามีเนี่ย
ไม่ได้อยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดบุรีรำแล้ว
คือออกมาจากบ้านพักเด็กตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่แล้วนะคะ
แล้วก็ถามถึงสภาพจิตใจของครอบครัวสภาพจิตใจของน้องด้วย
แม่บอกว่าตอนนี้ทั้งครอบครัวเลยสภาพจิตใจยังไม่ดีขึ้น
บางครั้งก็ไม่กล้าออกนอกบ้านเพราะว่าอายคน
อายกับเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นข่าวใหญ่โต
ส่วนตัวลูกสาวเนี่ยนะคะยังภาวะอยู่เก็บตัวเงียบ
แม่ทำได้แค่เพียงปลอบขวัญให้กำลังใจ
แล้วแม่บอกว่าเพิ่งรู้เรื่องผลตรวจดีเอ็นเอ
วินาทีแรกตอนที่ได้ยินผลตรวจเนี่ยนะ
แม่บอกเจ็บใจพูดไม่ออกเลยเพราะว่าลูกสาวเป็นฝ่ายถูกกระทำ
แต่อย่างน้อยมันก็เป็นหลักฐานจะได้ดำเนินคดีกับนายสุรสิทธิ์หรือว่าฤษีตาไฟได้
แล้วก็จะได้ทำให้คนที่ติดตามข่าวนี้ได้รับรู้สักทีว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ครอบครัวของคุณแม่ไม่ได้กุเรื่องขึ้นมาเพื่อเรียกเงินค่าเสียหายครับ
ส่วนตอนนี้เนี่ยนะคะคุณแม่บอกว่าลูกสาวเนี่ยยังไม่ให้ไปเรียนหนังสือ แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจะให้ลูกสาวเนี่ยไปเรียนที่โรงเรียนไหน เดี๋ยวฟังเสียงคุณแม่พูดหน่อยนะคะ
มันก็เจ็บอะ ก็พูดไม่ออกอะก็ดีแล้วที่เขารู้เราจะได้ ได้ดำเนินเรื่องได้อย่างนี้นะ เพราะว่าเราก็ โดนกระทำมาอย่างนี้
ทีนี้ถ้าตรวจไม่เจออย่างนี้หรือยังไงเนี่ยแม่จะ ลำบากใจมากเพราะว่าเจอแล้ว เราก็รู้แล้วว่าเขาทำลูกเราจริง คนชาวบ้านเขาจะได้ไม่ว่าอย่างนี้นะว่าเรานี่อยากได้ตังค์ได้อะไรเขาไปทั่วอย่างนี้นะ